สิบเอ็ดอีกห้าวันอีกตั้งห้าวันเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ถึงจะมีการประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ใช้คำว่าตั้งห้าวันนี้คือใจจะขาดใช่ไหม
จะขาดรออยู่รอที่จะเป็นเศรษฐีคนต่อไป
แต่คุณผู้ชมเอาจริงนะคนในวงการบันเทิงของเราเนี่ย
ที่บอกว่ารัวเพราะอะไรดูเลขของพ่อน้ำสองของเรา
พี่มนต์สิทธิ์คำซอยคุณผู้ชมค่ะ
ที่เขาซื้อมาเลขที่ชอบคือเลขอะไรรู้ไหมหกห้าเก้า ศูนย์สองห้า อ่า มีอีกไหมมีอีกไหม

ใช่ยังไม่หมดเท่านี้คุณผู้ชมค่ะ

ในคลิปเนี่ยพี่มนต์สิทธิ์ยังบอกอีกว่า
อย่าลืมนะครับแปดหกห้าแปดห้าหกนี่เขาย้ำแบบนี้นะดูท่าว่าจะชอบตัวเลขนี้มากเลยนะคะ
ส่วนด้านนักร้องหนุ่มการทัศนะแหมคนนี้ต้องบอกว่าฟาดเคราะห์ส่งท้ายปีเก่า
คืออย่างนี้เมื่อวานนี้นะคะน้องการเนี่ยเขาขับรถเฉียวกับรถสิบล้อคุณ
คือพอบอกว่าเฉียวกับรถสิบล้อตายแล้วแต่ละแฟนคลับบอกเป็นห่วงหนักมาก
กลัวว่าน้องเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าแต่โล่งอกโล่งใจกันได้เลยนะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพนี้ค่ะยกมือไหว้อยู่ข้างรถไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไร
แล้วก็ขอโทษผู้จัดงานรวมไปถึงแฟนชาวหัวหินด้วยที่ไปขึ้นเวทีช้า
แฟนคลับพอตกใจเสร็จเนาะหายห่วงแล้วก็เหมือนเรานี่แหละนะคะ
อยากรู้เลยอยากรู้ป้ายทะเบียนรถเขาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐของเราไม่ทำให้ผิดหวังไลน์ไปถามเลยจ้ะ
น้องก็รีบตอบกลับมาเลยว่าเลขทะเบียนรถผมก็คือ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะเผื่อจะเป็นการรับทรัพย์หลังฟาดเคราะห์เนาะ
แต่เลขเนี่ยมันก็ตรงกับของพี่มนต์สิทธิ์เหมือนกันนะ
เก้าหกห้า หกห้าเก้า ของพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยแล้วพี่มนต์สิทธิ์ก็ย้ำว่าชอบเลขนี้
จับคู่มาให้แล้วนะจะได้ไม่ต้องคิด นี่นิดนึง
วันก่อนที่พี่แมนการินเข้ามาไลฟ์กับบันเทิงไทยรัฐใช่ไหม
เขาบอกว่าตัวเลขสำหรับปีหน้าที่เห็งเนี่ยคือเลขหกเก้า หกห้า หกหกอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง เข้าเขาควักมือถือขึ้นมาเลยไหม มันเข้า แล้วตาเหลือกแล้วคุณผู้ชม